ส่วนอีกคนนึงที่ต้องบอกว่าแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องเตยหัตถยาบำรุงศึกก็เป็นอีกคนนึงที่สามารถ
ไปเล่นหลีกอาชีพที่ญี่ปุ่นได้นะครับเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นั่นก็คือสโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่นะครับ
ก็ประกาศผ่านหน้าเว็บไซต์เปิดตัวน้องเตยหัทยาบำรุงศุกร์
นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับไปร่วมทีมในฤดูกาลสองพันยี่สิบเอ็ด
ถึงสองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
โยต้าก็ได้ดึงชมพู่พรพันธ์เกิดตราดไปเล่นให้กับทีมด้วยนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยหัตถยาก็มีข่าวว่าจะย้ายไปร่วมทีม เจ ที มาเวลัสตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้ว
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยหัทยาเจออาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับ
ก็เลยทำให้ไม่สามารถไปร่วมทีมได้นะครับ
ก่อนที่จะหายเจ็บกลับมาแล้วก็ลงเล่นให้กับ ไดมอนด์ฟู้ด วี ซี ได้ในฤดูกาล
ล่าสุดนะครับแล้วก็ช่วยทีมคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกด้วย
ซึ่งทางโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่นะครับก็
ได้ปล่อยคลิปเปิดตัวหัทยาซึ่งทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ก่อนที่จะเป็น เสียงภาษาไทยนะครับ
เดี๋ยวลองลองฟังคลิปกันดูนิดนึงครับ こんにちは。
หัทยาเดสโยโรชิคุโอเนไกชิมัส สวัสดีค่ะ เตยหัทยาค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกของเตยเลยนะคะที่จะได้ไปเล่นลีกอาชีพที่ต่างประเทศค่ะ
เลยรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก

นะคะแล้วก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนคอยเชียร์คอยเป็นกำลังใจ
คะ โอเอ็นคิเตกุดาไซ
ตอนแรกเปิดมาคิดว่าจะภาษาญี่ปุ่นรวดเลย
แต่ว่าก็มีภาษาไทยตบท้ายด้วย
ทำการบ้านดีมากพูดสำนงสำเนียงได้เลย
สำหรับหัทยานะครับก็กลายเป็นผู้เล่นคนที่สอง
ต่อจากน้องบีมพิมพิชยากกรำนะครับที่ไปเล่นหลีกญี่ปุ่นฤดูการนี้
อีกคนนึงที่มีข่าวว่าจะไปเล่นนั่นก็คือจรัสพรบรรดาศักดิ์
น้องเดียก็จะไปเล่นหลีกญี่ปุ่นด้วยในปีนี้นะครับ
แชมป์เก่าวันที่สิบหกตุลาคมเวลาสิบนาฬิกา
ก็ติดตามเชียร์กันได้นะครับสำหรับแฟนวอเล็กบอลชาวไทย